ชาวบ้านแล้วก็คนใช้ถนนรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ

ดู คือคือคือดิฉันจะงงว่าอะไรรู้ไหมคะ จะงงว่าเราถูกหรือหรือหรือเขาถูก
คือจุดนี้ครับเอาจริงๆว่าเอ๊ะคือ คุณจะข้ามทางม้าลายหรือคุณกำลังเลี้ยวออกมาจากซอยแล้วจะเลี้ยวขวาหรือยังไง
หรือคุณลักไก่กลับรถเพราะอีกด้านหนึ่งเห็นไหมเห็นหัวรถเมย์นะฮะ เนี่ยเนี่ย อา ใช่
ครีมยูโรเนี่ยฝั่งขวา แล้วตรงนี้มันเหมือนจะเป็นเส้นเกาะกลางถนนหรือเปล่า ค่ะ
เกาะกลางเหมือนให้เดินข้ามนะคุณคิงไม่น่าใช่กลับรถได้ไหม
แล้วรถคันนี้เขาบอกว่าเป็นรถของกรุงเทพมหานครด้วยนะ
อ้าว อัดคลิปแล้วโพสต์ครับ
คนที่เขาโพสต์แท็กไปถึงกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตบางรัก
แล้วนอกจากนี้แท็กถึงผู้ว่าชัดชาติ
ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีครับ นี่ฮะ ค่ะ
ที่ฉันเห็นภาพมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ค่ะ เนี่ยใช้กันหมดเลยจุดนี้ อะ
ก็ลักไก่กลับรถกันเยอะนะ เดี๋ยวดูดูจังหวะ
ผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะเดินโอ้โหต้องหลบมอไซค์นะ
กลายเป็นว่าคนต้องหลบรถนะฮะทั้งที่เป็นทางม้าลายนะครับ
ลองดูโพสต์หน่อยฮะเอาโพสต์ขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่ง
โพสต์เนี่ยบอกเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า
มอเตอร์ไซค์รถน้ำกทมโอ้โห มายูเทิร์นกันตรงนี้เลยอะ
ดังนั้นเดี๋ยวคงรอการตรวจสอบและฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมครับ
แต่ว่าในระหว่างตรวจสอบช่วยแก้ไขก่อนได้ไหม
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเรื่องเศร้าข่าวร้าย
เรายังไม่ลืมฝันร้ายที่เคยเกิดขึ้นขออนุญาตด้วยความเคารพครับ
คุณหมอกระต่ายเรายังจำได้ใช่ไหม
ม้าลายสำหรับคนข้ามแต่สุดท้ายแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ตรงทางม้าลายเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนั้นอีกนะฮะ